แล้วก็ยังมีเหตุเรือเฟอรี่เช่าเหมาลำล่มด้วยเพราะว่าคือตอนเนี้ยฝนฟ้าขนองมากโดยเฉพาะทางภาคใต้นะคะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวติดตามดูข่าวนี้จะรายงานสภาพอากาศให้ทราบกันต่อด้วยจากกรณีที่เมื่อเรือเฟอรี่เช่าเหมาลำมันทุกรถพ่วงสามคันรถตระบัดอีกคันหนึ่งออกจากเกาะสมุยได
ช่วงประมาณสี่ทุ่มที่ผ่านมาค่ะพนักงานท่าเทียบเรือเฟอร์รี่ของบริษัทราชาเฟอร์รี่ท่าเทียบเรือเกาะสมุยได้รับวิทยุจากกัปตันเรือเฟอร์รี่ราชาสี่แจ้งว่าเรือกำลังจะอับปางเพราะกำลังเผชิญกับคลื่นลมทะเลแรงจัดหลังจากเรือเนี่ยออกมาจากท่าเรือบนเกาะสมุยได้ประมาณห้าไมล์ทะเลกำลังจะมุ่งหน้าท่าเรือที่อำเภอดอนสักจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ
การติดต่อไป จึงมีการได้แจ้งไปยังตำรวจน้ำเกาะสมุยและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ออกช่วยเหลือ ทางตำรวจน้ำจึงประสานกับทางฝ่ายปกครองเกาะสมุยค่ะนำเรือเร็วตรวจการและเรือกู้ชีพขนาด หกสิบ ฟุต ความเร็ว สามสิบห้า นอตพร้อมกับอุปกรณ์ทางการแพทย์ไปค้นหายังจุดสุดท้ายที่เรือเฟอร์รี่ราชาสี่รายงานมา ต่อมาค่ะงานนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีนายวิชวุฒิจินโตเดินทาง
เหลือ แล้วก็แจ้งมาว่าพบคนจากเรือเฟอรี่ราชาสี่เนี่ยเก้าคนเกาะห่วงยางลอยคออยู่ในทะเลค่ะ
ก็เลยสามารถช่วยเหลือทั้งเก้าคนขึ้นเรือกู้ชีพปฐมพยาบาล
แล้วก็พากลับเข้าฝั่งไป คุณผู้ชมเดี๋ยวไปฟังเสียงผู้รอดชีวิต
แล้วก็เสียงของตำรวจน้ำที่เข้าช่วยเหลือครั้งนี้กันหน่อยค่ะ
ใช่ครับแถวชูชีพประมาณสี่ถึงห้าแล้วสภาพคลื่นครับ
มันเกิดจากมรสุมครับแล้วทีนี้ เวลา ถ้าเราอยู่นิ่ง
มันขึ้นมันประมาณเมตรหนึ่งได้ครับ แรงครับรุนแรงมาก ในในช่วงเกิดเหตุเขาเล่าให้ฟังไหมคือ
เกิดอะไรขึ้น คือช่วงที่เกิดเหตุเกิดคลื่นลมแรงแล้วก็เรือเป็นเรือที่สภาพที่ค่อนข้างจะ เก่านิดนึงครับ
แล้วพอโดนคลื่นครับเรือมันพลิกคว่ำครับ
นอกจากนี้ตำรวจและเจ้าหน้าที่นะคะก็เร่งค้นหาซากเรือเฟอรี่ราชาสี่ที่ประสบเหตุ
แต่ว่าไม่เจอคาดว่าน่าจะจมลงใต้ทะเลแล้วค่ะ
ส่วนเก้าคนที่รอดมาได้เนี่ยถามว่าทำยังไงเขาก็บอกว่าที่ช่วยเหลือ
ที่ช่วยเหลือตัวเองขึ้นมาได้เพราะว่าถือห่วงยางกระโดดออกจาก

โดยตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็ยังระดมกันออกหาผู้ที่ประสบเหตุอีกเจ็ดคนอย่างต่อเนื่องทั้งคืน
จนถึงตอนนี้ค่ะก็สิบกว่าชั่วโมงแล้วนะคะ
ยังไม่มีความคืบหน้าจากเหตุการณ์นี้นะคะ
แต่เราเอาใจช่วยนะคะทุกภาคส่วนในการช่วยเหลือผู้ประสบเหตุ

อุตุนิยมวิทยาออกประกาศฉบับที่หกล่าสุดเมื่อเช้านี้ตีห้านะคะ
ว่ายังคงจะมีลมแรงฝนตกหนักหลายพื้นที่
โดยเฉพาะภาคอีสานภาคเหนือแถบตอนบนที่ติดกับลาว
มีภาคตะวันออกรวมถึงภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยสุรธานี
คลื่นสูงสองเมตรอันดามันก็ไม่แพ้กันนะสองถึงสามเมตร
แล้วก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ต่อเนื่องไปจนถึงสักวันที่สี่ถึงวันที่หกสิงหาคมเลย

คุณผู้ชมรายงานมานะคะสภาพอากาศบึงกาฬฝนตกหนักมากนะคะ ครับ